เอาใจคนที่ชอบทานอาหารป่า
ไม่ใช่ทานอึ่งเผาแล้วก็นอนนั่งเป็นอึ่ง

เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารป่าร้านนี้ผมแนะนำให้ไปทานกันแล้วกัน
ใครที่ชอบเปิบพิษดารทานงู

อันนั้นหมาหมาไม่ทานงู
งูเห่าฟ่ออย่างนี้หรือว่าเหล่าบรรดา
นกหนอนดักแด้ตุ๊กแกก็มี
ร้านนี้ไม่น่าเชื่อรวมของป่าเอาไว้เยอะแยะมากมาย

เอาออกหมดแล้วไม่มีไม่มีแต่ร้านนี้นะมีแน่นอนนะครับเรื่องของผัดเผ็ดงูเห่า

ใครที่ยังไม่เคยเห็นว่าเขาทำอย่างไร
ไปติดตามได้จากรายงานเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดราชบุรี
ไปเจอกับร้านนี้ชื่อดังมากเลยครับ
ลุงชัยอาหารป่าปากหมาคาเฟ่
คาแรคเตอร์และโซโลแกนแบบนี้
บวกกับเสียงมีดกระทบเขียง

ที่ดังกังวานไปทั่วใต้ถุนบ้านแบบนี้
นี่แหละร้านลุงใหญ่สุดยอดอาหารป่าสารพัดเมนูสัตว์
แห่งจังหวัดราชบุรี

ตัวจริงเสียงจริง
ผู้ใหญ่เปิดร้านมาวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนพศ
หนึ่งเก้าเมื่อก่อนอยู่วงการถ่ายทำภาพยนตร์ที่ดังวังบุรพา
พอไปอยู่วงการนั่งว่าว่าวิดีโอออกมานะนั่งไว้คนดูแล้ว

ขายอาหารนี่คนต้องกินขั้นต่ำสองเวลา
แต่ต้องมีฝีมือจะขายอะไรดี
ขายอาหารปลาเลยตั้งขายคางคกงูเห่าเก้งกวางเลย
เมนูขึ้นชื่อของร้านนี้หนีไม่พ้น

มีทั้งคั่วกลิ้งงูเห่าผัดพริกงูเห่า
หรือแม้กระทั่งงูเห่าผัดขี้เมาก็มี
รับประกันความอร่อยปลอดภัยหายห่วง
เพราะร้านนี้เขามีการรีดพิษงูออกให้ก่อน

และก็เลาะกระดูกเอาเนื้อมาสับสับ

สับละเอียดให้เขียวง่าย
เนื้อเอาแต่เนื้อก็กระดูกเล็กเป็นแคลเซียมไม่ใช่แคนเฝ้านะไม่ใช่แคนเฝ้านะไม่ใช่แคนเฝ้านะขายได้เนี่ยการขายยาคือ
จากเมนูงูเห่าแล้วยังมีเมนูขายดีที่คอเปิดพิษดารชื่นชอบ
กบทอดกระเทียมทั้งตัว

และอีกมากมายขึ้นอยู่กับฤดูกาล
ซึ่งความแปลกแหวกแนวของอาหารร้านลุงใหญ่

ถึงขนาดมีรายการจากต่างประเทศมาขอพิสูจน์มากมาย
จนเป็นที่รู้จักของเหล่านักเปิบพิษดารทั้งไทยและเทศ

ถึงขนาดต้องโทรหาทัวร์ขอเหมารถตู้จากกรุงเทพ
มุ่งตรงมาที่ราชบุรี
ขอลองลิ้มชิมรสอาหารป่าฝีไม้ลายมือของลุงใหญ่ด้วยตัวเอง
แต่ทุกคนที่มาทานอาหารร้านนี้ไม่ว่าจะใครก็ตาม
ถ้าอยากจะทานดูเมนูเสร็จแล้วให้เดินไปสั่งในครัวเท่านั้น
เพราะไม่มีบริกรและห้ามฝ่าฝืนกติกา
ลุงใหญ่กำหนดไว้ในร้านโดยเด็ดขาด
พอไม่นิยมใส่ถุงเพราะว่าบางคนมันมาสามคนสั่งอาหารแปดอย่าง
ลุงใหญ่ขอถุงแปดใบใส่ถุงแปดใบเลย
ออกไปทางชายทุ่งออกจากชายทุ่งน้ำมันเซ็ง
สำหรับใครที่เป็นคออาหารป่าโดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบการเปิดพิษดาร
มาลองพิสูจน์กันให้ได้สักครั้ง
ร้านตั้งอยู่ตำบลสามเรือนก่อนถึงอำเภอเมืองราชบุรี
ทางเข้าวัดโพสัทธาธรรม
แต่ใครที่ไม่ถนัดเรื่องของอาหารป่าร้านลุงใหญ่
เขาก็มีเมนูตามสั่งปกติให้รับประทานด้วย
ถึงแม้ว่าปัจจุบันลุงใหญ่ร่างกายจะเริ่มอ่อนแอลง
เพราะอายุล่วงเลยปลาเข้าไปเลขเจ็ดแล้วก็ตาม
แต่รสชาติความอร่อยกว่าสี่สิบปีตั้งแต่ที่เปิดร้านมานั้น
ยังคงเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือผู้ช่วยในครัว
ทั้งภรรยาลูกชายและลูกสะพ้าย
จึงทำให้ร้านลุงใหญ่สารพัดเมนูสัตว์
ยังคงเป็นที่ชื่นชอบและเป็นเป้าหมายของคนที่รัก
ในการเปิดพิษดารนั่นเองครับ
หมาคาเฟ่ ลุงใหญ่อาหารป่า ปากหมาคาเฟ่ ไม่กล้าพูด

ฟูฟ่อเลยงูเห่า
มาเป็นหัวเลยงู
ดิฉันเคยเห็นนานแล้วนะหัวงู

แต่หมายถึงว่าไอ้เมนูแบบนี้ที่เสิร์ฟแล้วมาพร้อมกับหัวงูในจานเนี่ย

ต้องร้านลุงใหญ่เนี่ยลุงใหญ่เออลุงใหญ่สุดยอดเลยใครสายโหดลองลองดู
แต่อย่าไปโหดกับลุงนะ ลุงดูมือหนักพอสมควรนะคะ
แต่ว่าใครชอบอาหารป่าเอาไปลองทานกันดูได้น่าจะ
ถูกอกถูกใจรสชาติจัดจ้านเลยทีเดียวแต่ว่า